เราตามความคืบหน้ากันต่อคดีที่น้องชมพู่เนี่ยหายไปจากบ้านที่จังหวัดมุกดาหารตั้งแต่ช่วงเช้าของ สิบเอ็ด พฤษภาคม
แต่กลับเป็นว่าพบน้องกลายเป็นศพคือวันที่สิบสี่พฤษภาคม
คุณผู้ชมค่ะนับตั้งแต่วันที่น้องหายตัวคือสิบเอ็ดพฤษภาคมจนถึงวันนี้ยี่สิบเจ็ดวันแล้วนะคะ
ยังไม่สามารถได้ตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะทีนี้ตำรวจบอกว่าก็ต้องมีการปรับแผนกันใหม่ค่ะ
เมื่อวานค่ะเอาตำรวจในพื้นที่จังหวัดมุกดาหารลงไปที่บ้านกกอกเนี่ย
ร้อยกว่านายนะคะไปสอบปากคำคนในหมู่บ้านทั้งหมด
แล้วเห็นบอกว่าทั้งหมู่บ้านเนี่ยมีมากกว่าสองร้อยคนด้วยนะคะ
คนที่อยู่ในบ้านทุกคนเนี่ยในหมู่บ้านนี้ทุกคนเนี่ยต้องถูกสอบปากคำทั้งสิ้น
แล้วหลักฐานชิ้นสำคัญที่ได้มาทั้งสามชิ้นยังคงเป็นเรื่องเดิม
ก็คือหนึ่งกางเกงของน้องชมพู่สองรองเท้าสามรถแบ็คโฮนะคะ
แบ็คโฮเนี่ยเจ้าของก็คือน้องอาชิเพื่อนบ้านวัยไล่เลี่ยกัน
นี่รถคันนี้แหละทีนี้เมื่อวานนี้ตำรวจพนักงานสอบสวนจากโรงพักกกตูม
ก็เลยเชิญตัวพ่อและแม่ของน้องอาชิซึ่งเป็นเจ้าของรถแบ็คโฮคันนี้เนี่ยนะคะ
ไปสอบปากคำอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เคยสอบปากคำมาแล้วนะ
ก่อนหน้านี้เราก็ไปถามพ่อน้องอาชินะ
เนี่ยค่ะคุณภูริพัฒนบุญนินไปสอบถามเอ๊ะคุณพ่อกังวลใจไหม
คุณพ่อบอกว่าไม่นะทุกครั้งที่ตำรวจเรียกไปเนี่ย
ไปที่โรงพักทุกครั้งไปแสดงความบริสุทธิ์ใจไม่รู้สึกกังวล
ไม่รู้สึกตกใจไม่รู้สึกเป็นอะไรหากต้องตกเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีนี้
ทีนี้นักข่าวเราก็ถามต่อว่าเอ๊ะคุณพ่อ
ช่วงที่น้องหายจากบ้านไปตั้งแต่เช้าสิบเอ็ดพฤษภาคมเนี่ย
เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมว่าคุณพ่ออยู่ที่ไหนทำอะไรอย่างไร
คุณพ่อเล่าย้อนกลับไปได้หมดเลยอะค่ะคุณพ่อบอกว่า คือ ขออภัยค่ะ
สิบเอ็ดพฤษภาคมสักประมาณเจ็ดโมงนะคะ
หลังจากที่กินข้าวเสร็จก็ออกจากบ้านไปเติมน้ำมันในพื้นที่
อำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนครห่างจากบ้านพักไปสักประมาณยี่สิบกิโลเมตรนะคะ
ก็ไปตัดผม ก่อนที่จะกลับมาบ้านในช่วง สิบเอ็ด โมง แล้วนำสังกะสีเนี่ยออกไปมุงหลังคาล้าวไก่ในสวนยางพารา
จนกระทั่งช่วงเที่ยงภรรยาของตนเองเนี่ยบอกว่าน้องชมพู่หายตัวไป
ทีนี้ก็เลยออกกันตามหามานะคะ
ยืนยันว่าตนเองไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในคดีนี้อย่างแน่นอนค่ะ
บ้านเป็นแล้วก็ เป็นที่ต้องสงสัยทุกคน แต่ถ้า ถ้าเป็นเพราะรถแมคโครแล้วจะสงสัยเราเนี่ยไม่ไม่กลัวครับเฉยๆ
กลัวว่าคนร้ายจะคิดคิดแบบจนตัวเหมือนหมาจนต่อครับ
กลัวจะทำไม่ดีไม่ร้ายกับเด็กคนอื่นหรือว่าคลั่ง ประมาณนั้น
เพราะถ้าบีบเข้าไปในพื้นที่ปุ๊บเหมือนแบบกลัวเขาจะข้างแล้ว
ทำกับเด็กคนอื่นอีก ก็อยากให้ จับได้เร็วภาวนา
คุณผู้ชมคะสำหรับคดีนี้อย่างที่บอกไปผ่านมาสิบหกวันแล้ว
ตำรวจก็ทำงานอย่างหนักนะคะทำงานอย่างหนักโดยเฉพาะเรื่องของการตรวจพิสูจน์
หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
ตำรวจได้ให้ผู้ใหญ่บ้านกกอกคัดทะเบียนราชของผู้ที่อยู่อาศัยในหมู่บ้านทุกคน
ซึ่งมีมากกว่าสองร้อยคนให้ตำรวจเนี่ย กว่าร้อยนายนะคะไปสอบปากคำชาวบ้านทุกคนทุกหลังอย่างละเอียด
เพื่อเอาทั้งหมดเนี่ยมาเป็นหลักฐานนะคะแต่จนแล้วจนรอดค่ะ
ตอนนี้ยังไม่มีเบาะแสหรือหลักฐานที่จะสามารถเชื่อมโยงไปสู่คนร้าย
เพราะว่าผลการตรวจเบื้องต้นเนี่ยโดยเฉพาะ ผลทางนิติวิทยาศาสตร์
ไม่มีประจักษ์พยานในที่เกิดเหตุและไม่พบมูลเหตุจูงใจในการก่อเหตุ
ก็เลยทำให้สิ่งเหล่านี้แหละค่ะกลายเป็นอุปสรรคสำคัญที่ตำรวจยังไม่สามารถคลี่คลายคดีนี้ได้สำเร็จนะคะ ค่ะ
แต่ตอนนี้ตำรวจทำหน้าที่หนักจริงนะคะคุณแม่บอกก่อนหน้านี้บอกว่าเวลาไปให้ปากคำเพิ่มเติมที่โรงพักไม่เห็นตำรวจเดินสักคนเลย
เห็นแต่วิ่งทั้งนั้นเลยให้กำลังใจตำรวจด้วยนะคะ